พาไปทำความรู้จักกับคุณก๊อฟ
คุณก๊อฟเนี่ยเป็นนุ่มหัวใจแกร่งนะ
ที่แบบร่างกายของเขาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากิน

เรื่องราวของคุณก๊อฟจะเป็นยังไงไปดูค่ะ
คนเราเกิดมาคุณเกิดมาคุณสู้หรือยัง
ถ้าคุณสู้แล้วคุณต้องหาจุดที่คุณเก่งที่คุณเป็น
ขอให้คนพิการหรือคนที่เดินได้ทุกคนคุณสู้

ถ้าใครไม่เห็นคุณค่าเราเราก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง
สวัสดีครับ ผมชื่อก๊อฟ

เป็นโรคโปลิโอชื่อจริงชื่อทรงกิจปนาเรืองครับ

ก็มีปวดขามั่งครับแล้วก็ปวดขาแล้วก็ชัก

มือตอนนี้ก็อาการก็เริ่มแย่แล้วครับมือก็ชาครับ
แขนเสียข้างหนึ่งครับใช้กลางได้ฝั่งนู้นฝั่งเดียว
ขาเสียสองข้างราคานี้มันดังเหมือนเข็มแทงอะครับ
แล้วอย่างนี้เวลาเราอยู่บ้านคนเดียวเราใช้ชีวิตยังไง
คานเข้าห้องน้ำอาบน้ำซักผ้าเองอะไรเอง

บ้านหลังนี้มีคนใจบุญให้ผมอยู่ฟรีครับ

เป็นอะไรขึ้นมาเราก็มอบให้มูลนิธิครับ

ก็ขโมยจากรถพ่วงข้างเราก็หนีไปเลยครับ

รถไอ้คันแดงสำล้อคันแดงอะ

มีคนก็สงสารที่ผมถูกแกล้งถูกว่า

จะไปใช้พ่วงข้างเหมือนเดิมดีไหมป้า

ของพวกนี้ที่พี่ก๊อฟขายเนี่ยซื้อมาจากไหน

แล้วมาจ้างเขาแพ็คจ้างเขาห่อครับ

แล้วอย่างเวลาเราไปซื้อของที่สำเพ็ง

แล้วก็นั่งวีแชร์แล้วก็เอาของห้อยข้างหลัง
ห้อยเหมือนสะพายเป้ข้างหลังอะครับ

ก็ต้องฟักทุนกินออกไปซื้อเถอะ
เพิ่มเติมอีกเหรอครับ อย่างตอนนี้พี่ก๊อฟ
ถ้าวันจันทร์สายใต้ใหม่เลิกประมาณเที่ยงคืน
ถ้าวันพุธตลาดบัวทองนั้นเลิกสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ถ้าเป็นวันอังคารกับวันพฤหัส

มีหนังยางมัดผมมีกิ๊บหนีบผม

ชายแล้วก็มีหวีมีตะไคร้ตัดเล็บมีพวงแจ
มีผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่หมวกอาบน้ำตัวคีบ

ถ้าไหนไม่ติดราคาอย่างพวกนี้อย่างที่ห้อยเนี่ยครับ

น้อยที่สุดคือ ยี่สิบ บาทครับกับ สิบ บาท

เพราะว่าก็อยากหยุดพักผ่อนมันหยุดไม่ได้นะครับ
ค่าใช้จ่ายเราต้องกินเราไม่ได้ขายดีเหมือนคนอื่นเขานะครับ
พี่ก๊อฟตอนนี้เรารู้สึกท้อแท้กับชีวิต
พอได้แต่ก็ต้องทำใจอะครับ
ทุกวันนี้ค่ะพี่ก๊อฟเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
ต้องทำใจต้องปงให้ได้ครับกับสังขารตัวเอง
คนเราเกิดมาคุณเกิดมาคุณสู้หรือยัง
ถ้าคุณสู้แล้วคุณต้องหาจุดที่คุณเก่งที่คุณเป็น
ขอให้คนพิการหรือคนที่เดินได้ทุกคน
คุณต้องสู้สู้กับโชคชะตาของคุณ
ถ้าใครไม่เห็นคุณค่าเราเราก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง
โอ้โหยอมใจของคุณก๊อฟจริง
เป็นคนที่สู้ชีวิตมากนะคะ
หัวใจของคุณก๊อฟแข็งแกร่งมากจริงเนาะ
ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใครที่อยากจะไป
สามารถโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้นะคะเขาขายทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะ
จะสอบถามก็ได้ว่าวันนี้เขาไปขายอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะยังไง
เราสองคนเป็นกำลังใจให้กับคุณก๊อฟเช่นเดียวกันสู้ๆค่ะ